สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้
ขอเปิดประเด็นกับข่าวที่ร้อนระอุที่สุดณเวลานี้ในโลกโซเชียลนะคะ
มากจริงอะ ร้อนมากเมื่อเพจดังค่ะเพจนี้
ถ้าคุณขี้เผือกเราคือเพื่อนกันจริงแล้วเนี่ยชื่อเพจเนี่ย
มันค่อนข้างจะรุนแรงกว่านี้นะคะคือเราอ่านออกเสียงไม่ได้
คุณผู้ชมน่าจะเห็นนะ แทน
แต่คุณผู้ชมค่ะให้โฟกัสที่ภาพภาพนี้ภาพภาพนี้เนี่ย
ถูกโพสต์โดยเพจนี้แหละค่ะโพสต์ภาพหลุดดาราชายละไม้
คล้ายกับพระเอกชื่อดังคือดังแบบดังมากเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วหุ่นนี่ใช่เลยใช่ไหม แล้วภาพที่เห็นเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ย
ที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือภาพเปลือยท่อนบนพร้อมกับข้อความว่า
อุ๊ยมันคงเป็นความลับจำได้ไหมคะ
เก้า ใครเคยไปห้องนี้อินบล็อกมาหน่อยจ้า
สงสัยจังเลยค่ะซีสมันห้องอะไร